อันตรายแบบที่พี่เบิร์ตบอกเลยฮะบางคนเนี่ยวางปลาไว้ตรง ไอ้ตะกร้าหน้ามอเตอร์ไซค์อะ เออ
ก็ยังมีโจรเอาไปฮะแทนที่จะเอากลับไปกินแม่โดนขโมยซะอย่าง

คุณผู้ชมจะเห็นชายเสื้อลายขาวนี่คนนี้อายุสักสิบแปดปีนะ
ถึงสามสิบปีประมาณประมาณนี้แหละขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาจอดหน้าร้านขายข้าวสารในตลาดศูนย์การค้าอำเภอเมืองกำแพงเพชร
แล้วก็ จดจดจ้องเมื่อสักครู่เนี่ยหยิบถุงปลาสดไปครับ
เดี๋ยวเขาก็ขี่รถมาซื้อของมาเต็มหน้ารถอยู่แล้วนะ

มองซ้ายทีนึงขวาทีนึงลงจากมอเตอร์ไซค์มา
เอายังไงดีวะ เฮ้ยมีถุงปลาอยู่ เอาไหมเอาไหม นั่น แหละฮะเอาฮะ เอาไปแล้วครับ โอ้โห เอา
ขับออกไปแล้วฮะแต่ว่าวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้หมดเลยครับ
น่าจะตามตัวได้ไม่ยากเจ้าของรถที่วางถุงปลาไว้เนี่ย
พอมาเห็นว่าอ้าว ปลาหายไปก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดจากร้านขายข้าวสารนี่แหละ
พอเห็นคนมาขโมยโอ้เขาเซ็งเลยนะเสียความรู้สึกมากเลยอะ
เขาบอกทุกวันนี้ก็ลำบากอยู่แล้วเนี่ยปลาสดที่หายไปจริงเขาไปเบิกเงินในจ้างมาสามร้อยบาท
เอามาซื้อปลานี่แหละทำกับข้าวกินในบ้านดันมาโดนขโมยไปอีก
แต่เหตุการณ์นี้ยังมีคนใจดีพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย เจ้าของร้านขายข้าวสารครับ ครับ
เห็นดังนั้นมอบเงินช่วยเหลือให้เลยฮะให้ไปสองร้อยบาทบอกอะเอาไปซื้อกับข้าวใหม่ซะนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่โมงห้าสิบนาทีช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
หวังจะให้ตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรเนี่ยช่วยหน่อยพี่ตำรวจช่วยติดตามตัวโจรคนนี้มาหน่อย
หลังจากเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปก็คนมาคอมเมนต์กันเพียบครับ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันอยู่ยากขอให้จับโจรได้เร็วๆก็แล้วกันครับ
ไปดูที่อุดรมีเหมือนกัน อุดรนี่ฮะผู้หญิงเสื้อขาวกางเกงขายาวดำ
อายุสักสี่สิบสี่สิบห้าปีคนนี้จู่เดินมา หยิบของที่วางอยู่หน้าร้านมินิมาร์ท
ในตลาดอำเภอบ้านดุงแล้วก็ไม่ใช่ของตัวเองด้วยนะเอาไปหน้าตาเฉยเลย
ส่วนเจ้าของตัวจริงชื่อพี่คำมูลครับอายุห้าสิบห้าเป็นชาวบ้านโพชัย
อำเภอบ้านดุงเหมือนกันก็บอกว่าโอ้โหพอออกมาพบว่าของหายไปหมดเลยเนี่ย
ก็เลยไปแจ้งความที่สภบ้านดุง พี่คำมูลเล่าแบบนี้ของที่ถูกขโมยไปมีอะไรบ้าง
หมูหนึ่งกิโลไก่สามกิโลปลาทูสามเข่งลูกชิ้นสองถุงรวมๆแล้วเจ็ดร้อยบาทครับ
พี่แกวางไว้หน้ามินิมาตรแล้วก็เข้าไปซื้อของในร้านนี่แหละ
พอรู้ว่าของหายเนี่ยโอ้โกรธโกรธโอ้โหหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยนะ
กว่าจะได้เงินมาเนี่ยต้องทำงานรับจ้างหลายวันเลย
กว่าจะได้เงินมารวมกับเงินน้องสาวอีกพันบาท
แล้วก็ไปซื้ออาหารสดตุนไว้หวังจะให้คนในบ้านได้กินกัน
แต่ดันมาโดนขโมยแบบนี้ไป
เขาก็บอกว่าถ้าอยากได้หรือว่าลำบากจริงเนี่ย
มาขอพี่เขาดีสิถ้าขอให้เขาก็พร้อมให้อยู่แล้วเข้าใจ
ช่วงนี้มันลำบากกันนะพี่คำมูลบอกไว้
หวังว่าจะตามจับโจรได้โดยเร็วนะครับ
นี่คุณผู้ชมคุยข่าวมาบอกว่า
แหมคุณเบิร์ตของที่เต็มตะก้าก็อาจจะขโมยคนอื่นเข้ามาก็ได้
เออจริงอาจจะเป็นไปได้